สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอะไร โอ้ยเยอะสวัสดีอะไรเยอะแยะ
แล้วใส่โลมาอะไรคือ ไม่ก็เขาบอกว่าคุณแม่ยังมาไม่ถึง
ให้หนูคุณแม่ใส่โลรอไปก่อน
ปรากฏว่าจะนั่งที่คุณแม่กลายเป็นที่คุณมดดำ คุณมดดำยังมาไม่ถึง
ถึงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวนะงั้น
ตอนนี้มาดูเรื่องนี้ก่อนเรื่องดีก่อนนะคะคุณแอนจี้แล้วก็ท่านผู้ชม
อีกไม่กี่วันจะออกพรรษานะคะคุณค่ะ
เครื่องดื่มสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติร้อย
ใช่ค่ะคุณแม่ดูค่ะ นี่ชัดดูเก๋ไหมคะ
ความเก๋นะคะเขาบอกว่าสามารถซื้อได้แล้ว
เพราะนำมาจัดเป็นสังขทานชุดแบบนี้ได้ค่ะสวยได้แบบ
สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยา หรือร้านแบบร้านค้าชั้นนำทั่วไป
หรือสามารถสั่งซื้อนะคะ ได้ที่นะคะแบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู

คือมันคือแบบว่าท่านพระอาจจะได้แบบรสชาติแปลกใหม่
ของความเป็นลำไยแล้วก็สามารถนอนได้ลึกขึ้น
ที่รู้ก็คือที่รู้ว่าเป็นน้ำปานะ

จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวถวายแล้วจะฉัน

น้ำปานะแปลว่าที่อะไรที่ไม่ต้องเคี้ยวหลังเพล

ที่เป็นห้ามน้ำต้องห้ามใช่ไหมพี่

หน่อย โมมาม่าคือไม่เคี้ยว นี่พวก

อะไรก็ไม่ได้นะพี่นะ ที่มาจากสัตว์ อืมอย่าเลยเอางี้เอางี้ดีกว่า
ลำบากนะก็ยังต้องบวชจบ

ซีรีส์ใหม่นิดนึงค่ะเขาบอกว่าคุณแม่ไปเกาหลีมา

ดิฉันเป็นคนพาทัวร์ทั้งหมดทั้งปวงค่ะก็ไปกินร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในประเทศเกาหลี
ในในในในโซนั่นแหละ

คุณผัดไทยเขาฝากให้ดูว่าคุณแม่ตึงแม่แค่ไหน

เรื่องเบอร์เงินเบอร์ทองเบอร์นะคะ

ตำรวจเตือนว่าใครขายเบอร์เงินเบอร์ทองเสี่ยงคุก
จับได้เจอโทษทั้งจำทั้งปรับเลย
ได้โพสต์เตือนกรณีขายเบอร์เงินเบอร์ทอง

มันผิด กฎหมาย และเสี่ยงต่อการโดนจับปรับ นี่นี่เหมือนข้างหลัง คุณแม่
ผู้ใดจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ
ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม

ผู้ใดเล่นเข้าพนันในการอันขัดต่อบทแห่งพระราชบัญญัตินี้
จะมีความผิดต่อไปนี้นะคะคุณ
มีความผิดตามที่เล่นตามในบัญชีกร
หมายถึงตัวเลขเราไม่ต้องสนใจนะฮะ
มาดูกันว่ามีโทษอะไรนะฮะที่ถ้าหากว่าฝ่าฝืนอันนี้
คือระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงสามปี

ห้าพัน หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือเว้นแต่ผู้เข้าเล่นหรือเข้าพนัน
เรียกว่าลูกค้าพวกนี้จะจำคุกไม่เกินสามปีก็พอกันนะ

คือโดนทั้งเจ้ามือและลูกหนี้

เพื่อนขายเต็มบอกว่าเป็นค่าน้ำนมลูกอย่างนี้เขาจะเลือกสักสองเบอร์ได้ไหม

ไม่หนูดูดูจากอย่างนี้มันคล้าย
หนูก็เขาเห็นคนแบบไปโพสต์กันเยอะแบบว่า

เล่นจากการนำเลขท้ายสองตัวรัฐบาล
ก็นี่ไงครับมันมีในกฎหมายว่าถ้าเอาไปพลิกแพลงก็โดน
ทั้งนี้การออกหวยเบอร์ไอโฟนหรือว่าเบอร์ทองเบอร์เงินเบอร์ทองเนี่ยนะฮะ
หวยเบอร์วัวหวยใต้ดินอื่นที่ลอกเรียนการออกสลากรางวัลที่หนึ่ง
ของสำนักสลากกินแบ่งรัฐบาลถือเป็นการทำผิดกฎหมายมาตรา สิบสอง
ของพระราชบัญญัติดังที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ
ก็มีโทษ สาม เดือนถึง สาม ปี อันนี้หนักนะคะ

สามารถจะจับกลุ่มผู้ขายแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง
คือโดนหมดคนที่เป็นเจ้าหนี้และเจ้าแล้วก็ผู้เล่น

คิดเบอร์ละห้าสิบมันก็คุ้มค่าเพราะได้เพราะได้แบบว่า

แต่ถ้าโดนหนักๆนี่โดนจำคุกอ้าวมดดำ เชิญ มาเลยมามามา

หล่อนมาอ่านเอาเป็นของฉันก่อนดีกว่า

เออ ฉันว่า ฉันแบบว่าฉัน ว่าฉันไม่ รอดนะ เธอเอา หัวเลย เอาอะไรใส่หัวเธอ

รถมันไม่ขยับเลยเนอะ โอ้นี่ไม่ขยับเหมือนกันเลย

แจ้งวัฒนะนะสองชั่วโมงเป็นไปได้ยังไง

ค่ะวันนี้พี่มดดำมาแล้วนะหนูอยู่หน้าจอแป๊บเดียวนะคะ ไปอยู่ข้างล่างต่อเหมือนเดิมไป นี่นี่อะ
หล่อนมานี่หล่อนอยู่ตรงนี้แล้วถือสังฆทานเอาไว้อยู่ใกล้ๆกัน ทีแปดสิบเลยนะ มงมง เอาอันนี้ดีกว่า ทนายเตือน เดี๋ยวมาทำอ่านข่าวพี่ อ่า
แล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการด่ากันในการผ่านเฟซบุ๊กนะฮะอาจจะเสียค่า
ปากกันเลยนะคราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครนะมีความรู้สึก
ว่าโดนด่าอย่างความรู้สึกที่ดิฉันเป็นอยู่

ทำไมจะขายของขายไปแล้วไม่ต้องขายอีกแล้ว
มันจะกิน นี่นี่เอาอันนี้
ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าด่ากันในเฟซบุ๊กนี่ไม่ใช่เรื่องขำ

นอนสิทนายนิด้าเนี่ยเตือนนะคนที่เล่นโซเชียลเนี่ย
ด่าคนอื่นอาจจะโดนฟ้องหมินประมาทกันได้เลยทันที

ชี้อย่าโพสต์อะไรที่มันเป็นการสุ่มสี่สุ่มห้า

จะเรือล่ะ ขนาดไปอยู่เกาหลีมายังจะเขียนอยู่ได้ ก็ไป อยู่เกา

จะให้บอกว่าออกมาอย่างนี้หายหัวไปไหนจะไปมุด

ทำไมเพื่อเรา

วันนี้ไดเอทกินผลไม้ไม่ได้กินได้แต่ผัก

เดี๋ยวต้อง งาน มีมึงนั่นแหละตัวนำ อ่าแล้วแล้วนี่โดนโทษอะไรมั้งคุณแม่ อ้าว
โดยทนายนิด้านะคะคือสรรญาหวังสุขเจริญเนี่ย
เขาได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก
ทนายนิด้าเนี่ยตักเตือนอยู่ว่าการใช้โซเชียลทุกคนเนี่ย
ที่เคยโพสต์ด่าคนอื่นผ่านทางเฟซบุ๊กเนี่ย
อาจจะต้องเสียค่า ด่าเนี่ยจำนวนสามแสนบาท

บินไปยื่นฟ้องคดีที่ศาลจังหวัดสุราธานีมา

ซ้อมเต้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหน้าล่ะ

จะเหลือเหรอ

ไม่ใช่หยุดไม่ได้พาลูกค้าไป
ก็แบบว่านั่งรอลูกค้านานก็

คู่กรณีเขาขอเจรจากลายเกลี่ย
เพื่อที่จะขอให้ยุติคดี
ซึ่งตนเนี่ยเตือนเสมอว่า

ไม่พอใจอะไรอย่าด่า

ให้ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

เกินเกิดคนที่เขาถูกด่าเนี่ย

พากษาลงโทษจะเสียประวัติ
เข้าใจไหม เออ ด่าคนในเฟซบุ๊กเนี่ยนะ
นพจน์อานนท์น่าจะชำนาญนะแองจี้นะเรื่องนี้เนาะ ทางนี้ น่าฟ้องได้เนาะ
นางฟ้องได้ตลอดพจน์อานนท์เอะอะขึ้นโรงพักตลอดพร้อมฟ้องไงเธอ
แต่พี่พศพี่พศเขาว่างอะ คุณแม่จริง
ถ่ายหนังแต่หอแต๋วแตกยังถ่ายไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์แต่โปรโมทวันที่ ห้าธันวาลงแล้ว จะ
มีใครจะไม่เจอใครเลย นางถ่ายหนังอย่างเดียวทุกวันเลย เออแล้วถ่ายยันยุ่นยันค่ำไม่ไปเล่นด้วยแล้วนะเคยไปเล่นมารีสองคนไม่ไปเล่นด้วยแล้วนะ ไม่น่าจะกลับไปเล่นนะเขาบอกว่าจะตอนจบแล้วตอนสุดท้าย
ใหม่เธอ จะบอกว่าใครด่าเนี่ยต้องระวังนะ
ระวังโทษเยอะไหม ก็คืออย่างนี้

ถ้าสมมุติมดดำโดนด่าอย่างนี้แล้วมดดำเนี่ยนะก็ไปฟ้องร้องใช่ไหม
ถ้าไม่ฟ้องร้องก็ถือว่าไม่มีอะไร

แล้วเขาเนี่ยนะคะก็ไปจับนะจนได้เนี่ยคนที่โดนจับเนี่ยแล้วที่ด่าเนี่ยจะต้องโดนปรับสามแสนบาทเลย

ก็อย่างเรื่องของเรื่องตั้งหลายมีคดีเกิดขึ้นมากมาย
ที่เขาบอกว่าแม้กระทั่งเนี่ยคนที่ไปด่านายกในเฟซบุ๊กเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไปอ่านในเฟซบุ๊
ยังจะมีคอมเมนต์ด่านายกบอกว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบ

เด็จเนี่ยหรือเรื่องเรื่องอย่างเมื่อวานเนี่ยอย่างข่าวที่พี่เหมียวอ่านเห็นไหมล่ะ มันเกิดขึ้นทาง Facebook หมดเลย แล้วก็จะมีคนคอมเมนต์มันจะมีคนวิจารณ์ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาเรื่องหรือเปล่า มา อันเนี้ยคือสาว อยู่ที่เกาหลี เอออันนี้อันนี้น่ากลัวคุณแม่เนี่ยค่ะ
ผวามือมีดปลากระป๋องเข้าบ้านนะมัดเงินเนี่ยหนึ่งพันบาทเอาไว้ด้วยพร้อมกับจดหมายฝากให้ตายด้วย อะคุณนายม้าคะจะอ่านนี้นะครับที่เพชรบุรีค่ะเขารับแจ้งเหตุว่านางสาวสาวิตรีอายุสามสิบหกปีเนี่ยอยู่ที่ตำบลบ้านกลุ่มอำเภอเมืองเนี่ยอยู่ดีๆนะคุณนายม้ามี
คนโยนกระป๋องปริศนาเนี่ยเข้ามาในบ้าน โดยในกระป๋องเนี่ยมีเงินผูกมัดติดอยู่ด้วยในกระป๋องเนี่ยแองจี้ นี่คุณดูนี่นี่มัดติดเลย ถูกซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสายตรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดขึ้นเกิดเกิดเหตุภายใน ค่ะนี่กำลังดูอยู่คุณแม่ว่า มัดติดกับกระป๋องแล้วไง
บ้านเนี่ยจากการตรวจสอบเป็น
บ้านขายก๋วยเตี๋ยวชื่อป้าเจียงนะโดยบนพื้นปูพื้นปูนเนี่ยภายในร้านเนี่ยพบถุงพลาสติกภายในเนี่ยมีกระป๋องเบียร์ยี่ห้อหนึ่งแล้วข้างกระป๋องเบียร์ก็มีธนบัตร
ใบละหนึ่งร้อยบาทสิบใบ มัดติดไว้พร้อมกับกระดาษข้อความอีกหนึ่งแผ่นจากการแกเยอะมาก
ถุงตรวจสอบพบกระดาษเขียนข้อความว่าฝากให้ตายด้วยพัน บาท ฝากให้ตาย ใช่ไหมจากการตรวจสอบนางสาวสาวิตรีเจ้าของบ้านทราบว่ากระกระกระป๋องดังกล่าวนี้มัน ใครคือ ตาย น่าจะเป็นหลานสาวแหละ

ช่วงตอนเช้าตอนหกโมงเช้าแต่ว่าไม่มีใครเห็นว่าใคร
เป็นคนโยนเข้ามาส่วนชื่อตายคนระบุในจดหมายคือพี่สาวของเขาเองแต่ไม่ได้อยู่ที่บ้าน
หลังดังกล่าวแล้วทั้งนี้จากการตรวจสอบ ตำรวจตรวจสอบลายนิ้วมือนะฮะแฝงที่ อยู่ในเพจ
ไม่รู้ว่าใครโยนสิ่งของอันนี้เข้ามาจึงอยากให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบแต่เอาจริงๆนะเขาบอกว่ายอมรับคนที่ชื่อตายมีไหม พี่สาว มีแต่ไม่อยู่แล้ว
เขาแต่ไม่ได้อยู่ บ้านหลังนี้ แล้วเขาย้ายไปแล้ว ย้าย ไปแล้วคงจะเป็นหนี้อะไรกัน แล้วเขา ก็อาจจะเปิดเผย ตัวไม่ได้ ติดอะไร อยู่ เออ ไม่กล้ามาให้ส่วน ตัวเออ เอ อ อืม คล้ายๆกับว่าเคยยืมไปนาน แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเออก็ดีเหมือนกันเนาะก็ยังสำนึกนะ แต่ทีนี้ในกรณีอีกแง่ นึงที่เขา กลัวกันเกิดมัน ไม่ใช่ของเกิดคนอื่น ปาอะไรเข้ามา บ้า บอใ ช่ไหม แล้วแล้วก็ ใส่ร้ายกันอะไรอย่างงี้ เป็น ยา ล่ะ เป็น ยา เออเออ หรือหรือเป็นการเล่นเล่นเล่นมนต์ดำป่ะคุณแม่ มันไม่ติดมาหรอกพันหนึ่ง มันติดเงินคุณต่ายเขาอยู่อย่างงี้ อุ้ย ไม่มนแล้วไม่มนแล้ว ไม่มนแล้ว ไม่มนแล้วโอ้แต่แต่แต่แต่ แต่แต่
แล้วจะใช้ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วพักก่อนสิ หมดแล้ว นะคะ เหนื่อยอะเหนื่อย นางปวดฉี่นางปวดฉี่ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ พี แปดสิบ ผ้าพันคอราคา สามหมื่น บาทนะ คล้ายช่องคลอดผู้หญิงเลย เออนี่ให้คุณแม่วิเคราะห์หน่อยว่า โอ้ my god โอ้ my god ไม่เห็น หน้าเราตึงมากแล้วนะเหมือนกันนะ พี่ เห็นแล้วใช่ไหม เอ้าโอ้โหพี่มันเหมือน แค่ชั้นสูง
มากับข่าวใส่ไข่พร้อมไหมคะ พร้อมพร้อมดิฉันน่ะเหรอพร้อมเสมอ ต้องแต่งตัวโป๊นะคุณแต่งมันเสื้อมันเปิดเห็นหน้าอกหน้าอก พร้อมตั้งแต่
เกาหลีแล้วล่ะ เปล่าฮะ เออเออเออไปทำอะไรมาเพิ่มอีกแล้ว เหรอตอนนี้ diet มา นี่ไงเห็นไอดอลนะรีวิวอาหาร นาง
มีร้านทุกวันนี้เขาบอกว่าการที่จะทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่

ที่คนเสิร์ฟคนขายอยู่ที่ชนบุรีจะต้องเป็นกุมารทอง
แล้วทุกงวดทุกวันที่สิบห้าแล้วก็ก่อนหวยจะออก

ซึ่ง แน่นเลยนะ จะมาบอกเบอร์ คนแน่นเลยเพราะว่ากุมารทองเป็นคนไปขโมยสูตรเข้ามา
แล้วก็มาตำส้มตำคุณชัชวานเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเรียนจบปริญญา
แต่เอาจริงไม่ประสบความสำเร็จเขาเคยคิดว่าอยากจะไปขายของอะไรเหมือน
เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะขายสบู่ขายคอลลาเจน
ปรากฏไม่ประสบความสำเร็จแต่เขาคิดไปคิดมา
สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะทำมากที่สุดคือ
เอาของที่ตัวเองกินอยู่ทุกวันเอาลองมาทำเป็นธุรกิจดูซิ
ก็เลยเอาส้มตำเพราะเป็นคนที่ชอบกินส้มตำมาก

จึงคิดว่าอ้าวไหนเราชอบส้มตำแล้ว
เราลองหันมาขายส้มตำดูซิ
แรกแรกก็ขายตามตลาดนัดต่างแล้วตนเองก็คิดว่าเออ
ส้มตำที่ไหนก็มีเดินไปตรงไหนก็มี
ลองเอาความชอบของเรามาซิเราชอบแต่งหญิงอยู่แล้ว
นางก็เลยเอาชุดไทย
ชุดไทยตั้งแต่สมัย นี้เขาไม่เรียกว่าแต่งหญิงแล้วล่ะ
เขาแต่งตลกแต่งแร็ค ไม่นางจะต้องแบบว่า
หาข้อจุดเด่นนางบอกชุดนี้ก็เป็นชุด
ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษานะเวลามีตลาดไหนที่ไหน
ก็จะแต่งชุดไทยแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วแบบนี้
ไปเปิดเพลงรำตามตลาดไนท์เมื่อก่อนไปลำ
ไปลำตามตลาดไนท์ต่างหลังจากนั้น
ตนก็เลยหันมาขายส้มตำนะฮะตนมีชุดไทยร้าย

นางคงอยู่ต่างจังหวัดนางชอบไปลำตามตลาดไง

เสียงตอบรับกลับมาดีจนถึงขนาดข่าวทุกช่องเนี่ย

แม่ค้าส้มตำอะไรที่ปัจจุบันตัวเองได้เปิดร้าน

แล้วก็อีกหนึ่งเมนูเด็ดคือส้มตำหลวงพระบาง
มันเด็ดยังไงจะใส่กะปิแล้วก็น้ำปลา
แล้วก็ใส่ ปลาร้าเ อา ปลาร้าเนี่ยมาโขลกกับพริกมา โขลกกับกระเทียม มาโขลกกับมะกอกป่าโอ้กะปิน้ำปลาก็เค็ม ตายดิโอ้ มันต้องเค็มเลยนะ ตัวเงี้ยเหรอ
มาโขกยังไงก็ได้ให้เข้ากันจากนั้นก็จะเอาขูดเนื้อมะละกอเนี่ย
เนื้อมะพร้าวอ่อนเขาต้องทำยังไงคุณรู้ไหมแองจี้ไปแช่
มันเย็น ต้องไปให้มันแช่ให้มันเย็นเย็นเย็นแบบเย็นจริง ๆอะ อ๋อให้มันกรอบ
แล้วก็ไปแช่ทีละเป็นชิ้นด้วยนะไม่ใช่ไปแช่ทั้งลูกนะฮะไปแช่เป็นชิ้น
ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งนางบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตคนจะชอบกินแบบว่ามะละกอเย็น

นางจะไม่ได้นั่นอีกแล้วคือจะตำยาวเลยคนก็จะมายาวเลย

ก็นี่ไงจะได้มีแอเรียในการเขียนตา
โมงถึงสองทุ่มแต่หลังจากนั้นควรหยุดตำควรปิดร้านเพราะน่ากลัวมาก

ร้อนดิ ร้อน พี่จ๋า

ต่ำต่ำ คุณแม่เซนซิทีฟมาก

เห็นแล้วพี่ม้าของเฟนดิ
แต่ว่าเป็นผ้าพันคอนะ
ขนสัตว์เนี่ย ของ เฟนดิ คุณมาดูว่าคุณสามารถรับได้ไหมในลักษณะแบบนี้ว่าเขา ตั้งใจ อะดูดิ
คือจริงคุณดูดีคุณดูให้มันดีก่อนนะ
ก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างนานาคุณดูดีนะ
แล้วก็คือเอาคอสอดเข้าไปข้างใน
โยงลงมานะเป็นย้วยลงมา

ทำด้วยขนของสุนัขจิ้งจอกนะฮะ
กลายเป็นอย่างนี้เลยนะ
กับคอลเลคชั่นรับฤดูหนาว
ในปีหน้านี้แหละเนี่ยปลายปีนี้จะหนาวกันไปนี่ก็จะใส่กันแล้วนะ
เขาเผอิญมีวิพากษ์วิจารณ์แซวกันอย่างหนักหน่วงมากเลยนะครับ

ในราคานี้นะคะสูงถึงเก้าร้อยเก้าสิบเหรียญ
หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งก็ว่าไม่น่าแพงนะ
เพราะว่ามันเป็นขนสุนัขจิ้งจอกนะ

แค่นี้มีแล้วสี่ใช่นี่ซื้อมาเซลล์อยู่
เออ ไม่ใส่ที่ไหน ไม่ถ้าไม่ได้ใส่เป็นดูเล่น
คุณพระ
ผลปรากฏว่าอันนี้มาดูขนสัตว์นี้ก่อน
มันเป็นผ้าพันคอเนี่ยซึ่งเป็นไหมนะเป็นผ้าไหมแล้วก็ผสมขนสัตว์เข้าไปในนี้นะคะ
ผ้าเนี่ยตัวผ้าเนี่ยก็มันจะเป็นโลโก้ของเขาอยู่แล้วนะคะ
ทั้งยังมีปักนะเป็นแบบว่าตรงริมเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยนะ
เป็นแบบว่าขนเฟอร์ขนสุนัขจิ้งจอก
คอลเลคชันนี้นะจัดจำหน่ายออกมาเนี่ยด้วยสีมีเยอะแยะมากมายนะ
อย่างเช่นสีฟ้าแดงนะฮะสีชมพูนะฮะ
สีอะไรต่างนานาเนี่ยเป็นชาวทวิสเตอร์แบบว่าเห็นแล้วแบบว่า
กดรัวเลยว่าสีชมพูนี่มันช่างกะไรอยู่นะ
มันช่างกะไรอยู่นะมองแล้วมันเหมือนช่องคลอดของผู้หญิงนะ
อันนี้เนี่ยดูดีก่อนนะดูดีก่อนนะ
มันเป็นการจัดวางในการถ่ายรูปดูดีก่อนนะ
ก็เลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยนะคอมเมนต์กันเลยว่า
ใช่ไหมเป็นหนึ่งในสิ่งที่ตลกที่สุดเลยที่ฉันเคยเห็นมานะ
แล้วก็ต้องขอบอกว่านะมันเหมือนมากเลยทีเดียวนะคะ
อันนี้ชาวเน็ตพูดไม่ใช่พี่ม้า
ที่มันมีการในการสวมใส่
นะฮะลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง
เช่นในขณะที่บางรายไม่ได้ให้ความสนใจกับกระแสอะไรอย่างนี้ต่าง

จอกซึ่ง ไปฆ่าสุนัขจิ้งจอกได้อย่างไร
อารมณ์มาถึงจุดนี้ได้ยังไง
บอกนะฮะคุณผู้ชม มิ้ง เชนเชล่า Red Fox เอ่อ Fox Silver Fox

และบิดนี่แย่สุดนะเพราะขนมันร่วงง่าย

อะไรประเภทนี้เขามีฟาร์มเลี้ยง

สเนฟิตฟิตเนี่ยเขาก็จะมีฟาร์ม
เลี้ยงเขาก็จะเลี้ยงเพื่อที่จะ

นุ่งห่มใช่เป็นอุตสาหกรรมในเครื่องนุ่งห่ม

เหมือนเห็นในคลิปอย่างนั้นซึ่งอย่างนั้น

เขาก็ทรมานเพราะว่าถึงต่อต้านกันไง

ซึ่งจริงก็ไม่ดีนะหลายประเทศนะฮะ
เยอรมันเราใส่เฟอร์จะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมติดคุกอะ

ใส่ขน fur fur ใส่ fur อย่างเงี้ยแล้วแบบว่า
เราไปที่เราถูกเตือนว่าอย่าใส่อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่มี ไม่สมมติถ้าเกิดเราใส่
แล้วถ้าเกิดมันบอกว่า fur fur เราบอก I cannot afford It's a fake อะไรเงี้ยเออบอก fake fur แต่อันนี้เนี่ย It's plastic. It's fur. It's fur.

ถ้าดูให้ดีอันนี้คือเอางี้นะคะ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

เว่ย Mate ยี่ Mate Mate ยี่สิบเนี่ยนะคะซีรีส์ เหนือกว่าในเรื่องของความเร็วในการประเมินผลแล้วก็การทำงานของเครื่อง เมด อืมทุกวันนี้เวลาเราจะซื้อโทรศัพท์มือถือ เขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนคุณจะคิดถึงอะไรก่อนอย่างแรก เป็นไง อะไรฮะ เอ่อพวกต่างๆที่ใช้ได้ลูกเล่น อ่ากล้องคนจะคิดถึงกล้องมากที่สุดรุ่นนี้เข้ามาความล้ำของกล้องถ่ายรูปแบบ Leica Triple Camera นะครับแบบใหม่มาพร้อมเลนส์ สามระดับUltra เออถ่ายรูปไง โอ้โหดู เลนดูเล

เป็นเทพยิ่งกว่ามีความสามารถในการ
เก็บภาพทั้งมุมกว้างแล้วก็แบบแคบ
ได้อย่างละเอียดละเอียดขึ้นทีเดียวเลยล่ะฮะ
ให้เป็นโหมดถ่ายภาพวีดีโอสุดอัจฉริยะ
เดี๋ยวดูตัวอย่างเลยนะฮะดูเลยนะฮะ
มีความโดดเด่นน่าสนใจมากขึ้น
นี่ทำให้สามารถจับโฟกัส จับวัตถุได้ดียิ่งขึ้นไงพี่

ซึ่งก็ได้เรียกได้ว่าเป็นอย่างธรรมชาติเลยทีเดียว

แถมยังใช้นะถ่ายภาพในการค้นหาข้อมูลนะ
บอกคุณประโยชน์แล้วก็สถานที่ที่สามารถจะซื้อได้อีกด้วย

บอกว่าแค่ดิกเชอรี่เมื่อก่อนเปิดเอาใช่ไหม

สมมุติว่ารูปนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหมดเลย
ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าศัพท์นี้คืออะไรคุณก็ถ่ายปั๊บ

ที่สามารถแชร์แบตเตอรี่จากเครื่องหนึ่งไปสู่อีกเครื่องหนึ่งได้
ถูกต้องวันนี้คุณแชร์แบตเตอรี่กันได้แล้วนะฮะ
มีความจุถึงห้าร้อยเลยนะพี่

ถ้าเข้าไทยเมื่อไหร่จะรีบอัปเดตกันอีกครั้ง

เขาบอกว่าหนึ่งความจุเนี่ยมิลลิแอมของมันเนี่ยจะจุไฟได้มากขึ้น

คุณจะไม่เจอตัวตนของมนุษย์ที่แท้จริงอีกแล้ว
ว่ามันจะแอปปลอมกันหมด
ก็อย่างมาออนภาสามารถเป็นเหลือเด็กยี่สิบได้ ไม่จำเป็นฮะดูตัวจริงสิฮะ เราไป
แองจี้ทุกวันนี้ในกล้องนะเธอหัวเว่ยเดียเนาะสุดๆทุกคนหน้าตาหล่อสวยมิหน้าไม่ต้อง
แบบว่ามันบีบให้เสร็จเลยนะว่าหน้าจะเอาเรียวยังไง ไม่ต้องไปฉีด
มีวันนะ คุณลิลลี่เซลฟี่เซลฟี่เราก็อยู่ด้วย

ทำไมเราหน้าลีขนาดนี้ตกใจมากเลยเหมือนหนูผีตายแล้วหมอ
หมอทำอะไรกับหนูอย่างนี้มันเยอะไปเปล่า

กล้องมันปรับเอง มันปรับเองพรุ่งนี้เจนนี่แต่งงานแล้วอะ เขาเชิญใครบ้างแองจี้ ฉันไม่ได้สนิท ใช่แล้ว ก็เยอะอยู่ก็ไม่ได้ได้รับเชิญไหมคะ ไปที่

พรุ่งนี้ที่ ก่อน ที่เบเนดิก เป็นเป็นหนึ่งไปไหมเป็นหนึ่งไปไหม อ๋อเหรอ ไม่ทราบเป็นหนึ่งสมุยนี่ ใช่แล้ว เสร็จแล้วก็ต่อที่สมุยต่อ ใช่ก็บินต่อที่สมุย น่าจะไปนะคะ เอาไปรอที่ อ๋อ สมุยสิ เราไปสมุยกันต่อ เอ๊ะมาตูมไปหรือเปล่าเธอ รู้สึกมาตูมไม่ได้ไปนะ เจนนี่เขาก็โพสต์รัวๆอยู่นะ
ใช่แต่มันมีสองกลุ่มนะกลุ่มคือกรุงเทพอาจจะเป็นแขกผู้ใหญ่แล้วก็มีบินไปปาร์ตี้กันที่สมุย

สมุยโรงแรมเต็มหมดนี่แต่ดาราเดินขวักไขวกันเต็ม

ดาราไปตั้งป้อมอยู่นู้นก็มีเยอะค่ะคุณแม่
บางทีบางคนเขาไม่ได้มาที่งานที่กรุงเทพ

อ้าวอันนี้ก็แรงกว่า
อีกสักครู่อีกสักครู่

นี่ค่ะเจนี่แต่งงานค่ะ ถึงวัน

เป็นอะไรร้องไปทำไมอะ
รูปในไอจีแต่ละอันโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมว

ภาพแบบนี้นะแล้วก็ให้มีชีวิตแบบอย่างนี้ไปตลอดเลยนะ
เราจะแบบว่าดีใจด้วยเพราะว่าเรานะทำสัมภาษณ์คนมาตลอดเวลานะ
ปีนี้สัมภาษณ์กับคนนี้พอปีหน้าเลิกกับคนนี้
พออีกปีนึงไปอยู่กับคนนี้มีเรื่องกับคนนี้

ไปถึงความรักของคนต่างนี่แหละค่ะ
คือแบบว่าเรามีความรู้สึกคือหลายคนนะคะ
หลายคนที่ผ่านการที่เราสัมภาษณ์
ทุกคนที่มารายการเรามาสัมภาษณ์อย่างนี้ก็เจียบว่า
มาเดี๋ยวรักอะเดี๋ยวมาตีกันเลิกกันอะ
ไปเดี๋ยวไปอีกคนนึงอันนั้นควบไปคู่กันมาคนนึง
คุณดูแล้วงงแต่ว่าทุกครั้งที่มีความรักเริ่มต้น
มันจะเป็นภาพที่เราเห็นอย่างเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวปีหน้าฉันมาสัมภาษณ์เธอใหม่

เข้าใจคำนี้ไหมล่ะมันสัจธรรมมากเลยเนอะ
ความเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร์อันนี้พูดในแง่ของปรัชญา

แต่ตอนนี้อย่างคู่นี้เขาก็แบบว่าชวนกันแบบจนหุ่นเป๊ะกันหมดทั้งคู่ ใช่
อย่าลืมสิก็เขาเป็นอะไรเรา
ปะโทใกล้ถึงวันวิวาแล้วสำหรับสาวเจนนี่นะคะ
ในช่วงนี้ก็เป็นภาพสวีทอย่างที่เราเห็น
ค่ะนะฮะมิกกี้เดอะเฟสกับมีชื่อจริงว่านนใช่ไหม

โดยงานวิวาของทั้งคู่นี้จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า วันศุกร์นี้แล้วที่เบเนดิก อะไรเหรออยากจะเล่า

เหรอ ทำไมอีกอะ
นี่ถ้ามีกล้องบนเพดานนี่พี่ม้าเสร็จไปแล้วนะ

อ่านข่าวด้วย
ชัดเจนแหละ เหรอเหรอ

ไม่เป็นเรื่องเป็นราวภายในเขารู้กัน

ลาเอ๊ะทำไมคนก็ชอบไปแต่งที่เบนเนดิก

ร้อนสิเวลาคนเยอะมันร้อน มันร้อนนะ

ม้าเมอวิ่งกับขี่กันออกมาเนี่ยนะ
แหมไปเกาหลีนะอากาศนะโลกแตกมาก

มันมีงานแฟร์อัลดอร์อะนั่ง

ก็โดยงานครั้งนี้จัดปาร์ตี้เล็ก
นะบรรยากาศก็เรียกได้ว่าอบอุ่นกันมากเลย

ก็มีของขวัญมามอบให้กับกลุ่มเพื่อนสาวนะ

ซึ่งประกอบไปด้วยสร้อยที่เป็นชื่อของแต่ละคน
มีน้ำหอมสูตรบันทึก
รวมไปจนถึงชุดจากแบรนด์วัชนิกาด้วย
อะไรนะ สาสาสาจ้า สาจ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาดังมาก
ดังมากเขาดูล้านล้านวิวเลยนะ
ซึ่งประกอบไปด้วยนะของต่างที่บอกไปนะเมื่อกี้นี้
แล้วก็เจนนี่ยังย้ำกับกลุ่มเพื่อนด้วยนะ

อย่าลืมนำสิ่งเหล่านี้ไปที่สมุยด้วยนะ ใช่ซึ่งเป็นสถาน อ๋อสมุยเอก
ที่จัดการฉลองวิวาแบบ
ส่วนตัวกันเลยทีเดียว นี่ฉันเห็นในของคุณพี่ต้อยนาการ่าชุดชุดแต่งงานนี่ไงพี่ต้อยพี่ต้อยนาการ่าลงเนี่ย เออเนี่ยนางก็ไปลองชุดที่บ้าน แน่นอนสิเขาเป็นลูกรัก
พี่ต้อยนาการ่าอยู่นี่ไง นี่ไง ชุดนางพี่ต้อยนาการ่าลงนี่ไงเออ นี่ ลูกรักกัน สวยสวย ลูกนี้เหมือนปักเอง เออแต่พี่ต้อยเขาเป็นเป็นลูกรักของคุณต้อยนาการ่าเลยเนี่ยพี่ต้อยเขาทำนั้นนาการ่าไม่ค่อยทำชุดงานแต่งงานให้ใคร ไม่เคยเห็นนะ

อยากให้ภาพเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ย
แบบว่าอยู่ตลอดการไป
ตอนนี้คุณปุ๋ยพรทิพย์นางงามจักรวาลของคนที่สองของประเทศไทยเนี่ย

ตัดสินใจซื้อคฤหาสสุดหรูริมชายหาดในย่านแปซิฟิก
เนี่ยนะฮะ ได้อยู่แล้ว
ในนครลอสแอนเจริสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ปิดดิวที่เท่าไหร่พี่รู้ไหม สามหมื่นสามพันไอ้สามสิบสามล้านแปดแสนห้าหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ กี่ล้าน

หรือประมาณหนึ่งพันนะฮะโอ้โหพันกว่าล้าน

ซึ่งถือว่าเป็นการทุบสถิติของบ้านพักอาศัยสุดไฮโซในย่านนี้
เขาถามว่าบ้านที่คุณอุ๋ยพรทิพย์ไปซื้อเป็นบ้านของใครมาก่อน
รอบบ้านเนี่ยประมาณ สามจุดห้า ไร่
เฉพาะส่วนตัวบ้านอย่างเดียวเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ว้าว
พันกว่าล้านนี่ได้อะไรบ้างสำหรับณจุดตรงนี้นะ เรา

มีห้องโถงขนาดใหญ่กลางบ้าน
สองห้องรับแขกที่อบอุ่นสะดวกสบาย
มีเตาผิงประตูหลายบานที่เปิดสู่โลกภายนอก
ส่วนพื้นที่รับแขกแล้วก็ห้องอาหารนะครับ
ทำมาจากไม้มะฮอกกานี
บ้านเนี่ยทำมาจากไม้มะฮอกกานีตกแต่งด้วยผนังสีขาวมุกนะฮะ
แล้วก็มีการตกแต่งทุกอย่างใช้ของแบรนดเนมหมดเลย
แล้วก็มีจุดทานข้าวทานอาหารเช้า
แบบบิ้วแบบว่าพร้อมอยู่ไม่ต้องเติมอะไรเลย
ก็อาจจะตกแต่งตามความต้องการของปุ๋ยมั้ง
รู้สึกจะเป็นใช้
ใช่คนที่ทำให้กับธรรมเนียบขาว

คนที่ทำน่ะก็คือตอนที่ประธานาธิบดีแต่ละคนเนี่ย
เขาจะมี interior design เป็นคนที่เข้าไปทำในบ้าน
ปรากฏว่าคนคนนี้เขาใช้คนคนเดียวกับบารักษ์โอบามา

ใช้ไปแต่งธรรมเนียบขาวตอนที่ก่อนที่เขาจะเข้าไปอยู่

ถือว่าแบบว่าเป็นเป็นเป็นแบบทุกจุดของเขาเนี่ยสามารถมองเห็นมหาสมุทรแปซิฟิก

ตายไปหาบ้างดีกว่า จ้ะพี่

บูมิงเดลยังมีอยู่ไหมยังเหลืออยู่ไหม แล้วเขาจะเอาเราไหม
เราก็ไปรวบฟับมาเลยสิ

ผู้จัดการโรงแรมก็เกือบได้มาแล้วนะเว้ยเนาะ

นี่มันจำอะไรได้เยอะแยะบ้างเลยนะอินนรก
เอามาดูอีกข่าวหนึ่งเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เพราะว่านักข่าวไปแซวว่านางอวบขึ้นท้องหรือเปล่า
ถามอย่างนี้คนเราทำกันได้ลงคอ
ถูกเหมาไปทำอะไรมาเพราะว่าดูอวบดูหุ่นมีน้ำมีนวลขึ้น

ลิต้าบอกว่าจริงเหรอคะคือบอกว่าอบขึ้นใช่ไหม
รู้สึกเหมือนกันเหรอคะมันก็จริงค่ะแหม
แต่ดูออกขนาดได้เหรอเริ่มเสียเซลล์เริ่มเสียเซลล์นะฮะ
แล้วเมื่อก่อนผอมกว่านี้นี่คะนักข่าวถามนะฮะ
ใช่ค่ะรู้ตัวน้ำหนักขึ้นประมาณสามกิโล

แล้วนอยหรือเปล่าที่นอยเพราะพี่ถามนี่แหละค่ะ
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้ออกกำลังกายน้อยลง

ยังมีการขยายหลายสาขายุ่มจริงทำงานหนัก
แล้วมีคนตั้งข้อสงสัยไงคะลิต้าว่าเห็นอวบแบบนี้
กำลังตั้งท้องอ่อนหรือเปล่าก็ยังวนไปเรื่องท้องอยู่นะฮะ

ทานเยอะอ้วนเพราะว่าทานออกกำลังกายน้อยค่ะ

สงสัยหนักขึ้นความสงสัยไม่ยอมหยุดนะฮะ

เลยมีประเด็นมาอยู่เรื่อยลิต้าชินแล้ว

เสียเซลล์ตอนที่ถามเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายฟิตหุ่นนะฮะ

มากดดันที่บอกว่าลิต้าอ้วนนี่แหละค่ะ

เด็ดกว่านอนสระผมอยู่ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็

สวัสดีอ้วนขึ้นนะ ว่าพี่
ม้าเหรอแล้วจริงแล้วผอมลงไหม ลดหรือพี่ม้า คือไม่ได้อ้วนนะ แต่นางบอกว่า

ซึ่งก็เป็นแฟนใหม่แฟนเก่าน้ำชาใช่ไหม

อธิบายอะไรแล้วไม่ค่อยเข้าใจ ใครเข้าใจเธอเข้าใจไอ้ที่เธออย่าไปปั่นนาง ไปปั่นนาง อันนี้มี มี ไม่ว่าแบบกล้าได้ยังไงยังยืนในสังคม ก็กล้า ไม่กล้าแล้วก็จะไม่มีกินสิ คนเราทุกอย่างเนี่ยมัน ก็กล้าอย่าง ท่านผู้ชม
พี่รู้สึกผิดพวกนี้ด้วยเหมือนกันพี่มีความรู้สึกพี่ไม่มี
หรอกความรู้สึกเหล่านั้นนะพี่หนูรู้ ก็เหมือนแกไง เอานี้หัวใจของ
อ้ำพัชราภาว่างปุ๊บก็จะมีหนุ่มๆเนี่ยมาขายขนมจีบแต่เรื่องเนี้ยมันไปโป๊ะก็เพราะว่าอะไรนะพีเออชื่ออะไรนะแฟนของไอ้โต้งทูพี

เอาเองรู้จักกับเขาด้วยเหรอต้องทูบี ก็ออก ถึงแม้ฉันจะเป็นป้าเดี๋ยวฉัน
พบว่าอ้ำเองก็ได้กดติดตามไฮโซโพกประธานวงเอาไว้ด้วย
ทั้งที่ปกติเจ้าตัวแทบจะไม่ติดตามใครเลย

เท่านั้นยังไม่พอในงานปาร์ตี้ที่จัด วันเกิดจัดขึ้นสองครั้งของ
เอ๊ะชายนันทวีปเขาอาชีพจัดอาชีพวันเกิด
ไม่เขามีเพื่อนเยอะไงเขาเดี๋ยวก็กลุ่มนั้นบ้างกลุ่มนี้บ้าง

แถมยังนั่งใกล้คุณอ้ำอีกด้วยว่า
แต่งานนี้ อ๋อนี่ไงอันนี้มันงานเดียวกัน

ไปยุ่งอะไรด้วย พี่หนิงไหมเรื่องเนี้ย โอ้หนิง
โอ้นิ่งไม่พูดก็โลกแตกแล้ว

จริงอ้ำเนี่ยโอ้ด่าสิสาระแนง

สามารถอย่างนี้ได้เลยจริง แล้วก็ตอบกลับไปสิจะอ่านมีอะไรไหม
อีกคู่หนึ่งหวานเหมือนกันเนี่ยพีคพีคดูรูปดูรูปพีคกับไฮโซ
ตอสตอสสินะ ตอสตอสสินะ ตอสตอสตอส
เห็นความแบบว่าหวานซึ้งเป็นธรรมชาติมุ้งมิ้งแค่ไหน
และความเป็นธรรมชาติของเขานะคะแล้วก็ดูใกล้เคียงแบบว่ามากอยู่ทีไร
ก็บอกว่ามีแต่เสียงหัวเราะงุ้นงิ้งงั้นเออเขาเซิงจริงนะตอนนี้
คนรอบข้างก็เอ็นดูคู่นี้ วันนี้คือพีคเขาสามสิบแล้วนะ
มีรุ่นพี่อย่างนิวจิ๋วเนี่ยก็ไปช่วยแบบไปร่วมงานด้วย
แต่ความหวานมาอยู่ที่คู่นี้ค่ะหวานปะล่ะหวานปะล่ะ
หวานอยู่แล้วแหละเป่าเค้กวันเกิดที่แรกนึกว่าจะมีแค่เค้กนะที่หวาน
แต่คู่นี้หวานกว่าอันนี้นิวอันนี้นิวลง ที่หวาน
ก็เพราะว่าคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกับเป๊กไปมารักไง
คนโสดก็ตาร้อนตาเผากันไปนะคะอันนี้ทางเราก็ช่วย
รูปที่หวานชื่นอย่างนี้อยู่ตลอดไปเนอะ

พรุ่งนี้มาเนอะไม่ไปเกาหลีนะคะ
เดือนธันวาฮะ โอเคพรุ่งนี้หกโมงเย็นปีนี้เขาว่าหนาวสุด
โมงเย็นหลังครบทรงชาติเรากลับมาเจอกับข่าวใส่
ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ